เดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งอร่อยมาก
อยู่ที่ไหนสุพรรณบุรี
พาไปที่นี่ไม่เคยผิดหวังของอร่อยจริงแล้ว
คุณผู้ชมที่ผมจะพาไปทานเนี่ยนะก็คือ
ไก่ ไก่อะไร ไก่จ้า ไก่อบฟาง
โอ้โหรับรองว่าอร่อยถูกใจเพราะว่าร้านนี้ของเขาเด็ดจริง
อยู่ที่ไหนในสุพรรณบุรีไปติดตามกันเลยในช่วง
ตลอด กิน ตลอด กิน มาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียง
กลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแค่รวงข้าวเห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา
เล่นเอาใจเราสะท้อน
นั่งทำอะไรอยู่จ๊ะพี่จ๋า
โอ้โหก็มาทุ่งนาแบบนี้ก็หวังจะมากินข้าว
ข้าวสักเม็ดก็ไม่มีเศร้าอะครับ
จะเศร้าไปทำไม เดี๋ยวหนูพาไปกินของอร่อย

ตามหนูมาเลยจ้า ที่ร้านครัวกลางนา
เฮ้ย หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยไม่ได้การแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
น้องสาวคนสวยเขาบอกว่าจะพาผมไปหาของอร่อย
ที่ร้านครัวกลางนาผมต้องรีบตามไปแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มาพร้อมกับรถคู่ใจสุดเท่คันนี้ของผมนะครับ
ออร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
เมื่อสักครู่ไปเจอกับสาวสวยกลางทุ่งนา
เธอบอกว่าจะพาผมไปหาของอร่อยกินกัน
เชื่อใจได้คนสวยเขาไม่โกหกหรอก
ซึ่งคุณผู้ชมพร้อมไหม
ผมพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ครัวกลางนาร้านอาหารไทยบรรยากาศธรรมชาติกลางทุ่งนาอันโด่งดังเรื่องรสชาติอาหาร
ลูกค้าที่เคยมาชิมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยสุดไปเลยล่ะครับ
ไม่เชื่อดูจากคอมเมนต์เลย
นอกจากรสชาติอาหารจะดีแล้วบรรยากาศที่นี่ก็ดีไม่แพ้กันครับ
เพราะการเลือกใช้ไม้มาเป็นวัสดุหลักในการตกแต่งร้าน
ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น
โอบล้อมไปด้วยทุ่งนายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
แล้วตอนนี้เจ้าของร้านเขาก็นั่งข้างผมแล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่รินครับ
นี่ใช่ไหมคือร้านที่เขาว่ากันว่าจัดจ้านที่สุดในย่านนี้
ครับตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะตั้งให้นะครับ
ไม่ดีจริงเขาไม่ล่ำลือกันหรอก
แล้วมีไอเดียยังไงในการเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ครับ
ครับก็แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาเป็นมรดกของพ่อแม่

ก็เลยแบบอยากจะเปิดร้านอาหารอยากจะลองใช้ฝีมือเรา
ให้แบบแขกที่ผ่านไปผ่านมามาแวะชิมอะไรอย่างนี้
ซึ่งเมนูที่นี่เยอะแยะมากมายหลากหลาย
อะไรกินกันดีกว่านี่ไก่อบฟาง

อันนี้เราใช้เป็นกระเทียมพริกไทยรากผักชี

เอามาอบแล้วกลิ่นฟางมันจะหอม

อันนี้ วิธีการอบเราก็คือ

แล้วก็ใช้ถังครอบ แล้วก็เอาฟางล้อมนะฮะ แล้ว อืม อืม
ก็จุดไฟเปิดมาก็จะได้ไก่ แบบนี้ครับ
แล้วอีกหนึ่งเมนูที่เขาใช้อบฟางเหมือนกัน
ก็คือนี่เลยปลาช่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนะฮะกรรมวิธีในการทำก็เหมือนไก่อบฟางนี่แหละครับ
ครับตัวหนังของมันเหมือนกับว่าแบ่งออกมาด้านข้าง
แล้วเหลือแต่ส่วนเนื้อตรงสันหลังของปลา

อันนี้คือเรามีส่วนในการเผาฮะ
คือเอาหลังปลาติดกระถังใช้ความร้อนของถังปลา
ถึงเวลาแล้วก็หางปลาก็จะบิดออกมาเอง อ๋อ

เดี๋ยวลองทานดูรสชาติเป็นยังไงนะฮะ
ชาติของเนื้อไก่มันนิ่มมันนุ่มเคี้ยวเข้าไปตรงเนื้อแล้วเนี่ย
มันยังมีรสชาติติดอยู่ในเนื้อด้วย

มันแสดงว่าหมักอย่างดีรสชาติมันเลยซึมเข้าไปในเนื้อไง
แล้วมันหอมมันหอมฟางจริงๆอะน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านเขาทำเองนะ
รสชาติมันพอดีมันไม่ได้เผ็ดจนเกินไป
แต่ว่ามันเปรี้ยวเผ็ดหวานกำลังพอดีเลยนะครับ
ปลาช่อนอร่อยมากคืออธิบายแบบนี้แล้วกัน

แต่ว่ารสชาติกำลังดีอร่อยด้วยหอมอีกต่างหากแล้วทีเด็ด
น้ำจิ้มสองอย่างเนี่ยทั้งซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
ซึ่งเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่ใส่แมงดาลงไปด้วยอะ มันจะมีกลิ่นหอมของแมงดา ใช่ครับถูกต้องครับ

อร่อย

เป็นนางเอกของทางร้านเราครับ ครับอันนี้คือเมี่ยงกีบบัว จัดมาเลยฮะ โอ้โหน่ากินน่าทานมากแล้ว น่าคุ้นมากเคยเจอกันแล้วตอนแรกไงนี่ผมมาอยู่ในร้านนี้ด้วย

นี่ยกไม้ยกมือน่ารักจริงเลยเชียว

น่ากินน่าทานมากจัดมาเป็นเซตใหญ่เลยนะ
จะเลือกเป็นใบเมี่ยงคำก็ได้หรือจะเป็นตัวกลีบบัวก็ได้
แต่ผมลองทานกลีบบัวดีกว่าเพราะตัวใบเมี่ยงผมเคยทานแล้ว
ปิดท้ายด้วยของหวานที่มีประโยชน์จากสมุนไพรแบบนี้ แบบนี้ดี เพราะว่ารสชาติเนี่ยมันหวานเปรี้ยวเผ็ดกำลังพอดี
ถือว่าอร่อยมากเลยนะครับสำหรับเมนูปิดท้ายแบบนี้
อกจากนี้เขายังมีเมนูชูชีปลาหมอ
ที่เขาใช้ปลาหมอนาตัวใหญ่เนื้อแน่น
กับเครื่องแกงสูตรเด็ดรสชาติจัดจ้าน
หอมสมุนไพรอร่อยสุดไปเลยครับ
และอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องสั่งคือต้มยำปลาคังเนื้อเด้ง
รสชาติดีที่ใครได้ชิมต่างต้องยกนิ้วให้
เพราะความแซ่บถึงใจของน้ำแกง
บวกกับเนื้อปลาคังรสหวานเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยล่ะครับ
ใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์มาที่นี่เขามีที่พักให้ด้วย

เป็นลักษณะแบบโฮมสเตย์แต่ว่าที่พักเนี่ยสะอาดแล้วก็กว้างใหญ่มาก
จะเห็นเป็นทุ่งนานแล้วที่สำคัญบรรยากาศสวยงามมาก
พี่ลินฮะมาจากกรุงเทพเดินทางมายังไงดีเอ่ย
ก็มาเส้นบางบัวทองนะครับถึงอำเภอลาดบัวหลวง
เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอสองพี่น้องนะฮะขับมา สิบสี่ กิโลก็ถึง
แล้วก็เลยมาสามร้อยเมตรก็ถึงครัวกลางนา
แน่นอนครับตลอดกินของเราเมื่อไปที่ไหนแล้ว
ทานแล้วประทับใจเราก็จะมอบหนี้ให้เลย

อร่อยจริงเด็ดมาก
คุณผู้ชมครับวันนี้อิ่มท้องแถมอิ่มใจไปกับบรรยากาศ
ธรรมชาติธรรมชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มาครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงครับ
สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจอีซูซู

ติดตามกันได้ในช่วงของตลอดกิน